ยังคงมีประชาชนนะคะที่เดินทางมาแสดงความอาลัย

เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุล
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
ขณะนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบกว่านาทีเท่านั้น
ที่ทางสำนักพระราชวังจะเปิดโอกาสให้ประชาชน
ได้เข้าไปถวายสการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
แต่จนถึงขณะนี้ค่ะก็ยังคงมีประชาชนมาต่อแถว
โดยมีความหวังว่าจะทันเข้าไปถวายสการะพระบรมศพค่ะ
ประชาชนยังคงปักหลักต่อแถวเพื่อเข้าถวายสการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
แม้จะเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ซึ่งทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าไปถวายสการะพระบรมศพ

โดยหญิงสาวรายนี้เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ
เปิดเผยว่าหากวันนี้ไม่ทันก็อยากจะค้างคืนอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อรอเข้าถวายสการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เราอยากจะมาแต่เราไม่มีโอกาสได้มาบ่อยนะคะ

ที่เราแบบอยากจะมามากเลยเมื่อมีโอกาสเราก็เลยมาค่ะ
คือมากับหน่วยงานก็เลยแบบไม่สามารถที่จะเลือกได้
อยากจะอยู่เลยค่ะอยู่ถึงพรุ่งนี้
เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่จะได้มานะคะ
ถ้าเข้าไปถึงด้านในมีโอกาสได้เข้าไปทาน ค่ะ อธิษฐานหรือว่าบอกอะไรกับพระองค์ท่านไหมครับอยากจะพูดอะไรกับพระองค์ท่านไหมครับถ้ามีโอกาสเข้าไปถึงข้างใน ไม่ท้อเลยค่ะ
ความตั้งใจของเราเราอยากจะเข้าไปกับพระองค์ท่าน
ซึ่งมันจะอาจจะเป็นมันเป็นครั้งสุดท้ายที่เรามีโอกาสได้ทำ
ส่วนการอำนวยความสะดวกต่างให้กับประชาชน
เช่นจุดให้บริการชุดดำสุภาพโดยเหล่าจิตอาสา
ก็ได้อธิบายถึงขั้นตอนการใช้บริการพร้อมทั้งบอกข้อจำกัดนะคะ
ก็คือเรื่องของเสื้อขนาดใหญ่โดยเฉพาะของผู้ชาย
ที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนค่ะ
ตามคิวของตัวเองแต่ละคนไปเลย
แล้วก็ เข้าแถวไปเรื่อยวนไปเรื่อย

เขาก็จะสกรีนชุดให้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
คืออย่างนี้ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาจะให้บัตรคิวแล้วก็มาถึงจุดเรา
เหมือนประชาชนส่วนใหญ่เขายังไม่รู้ว่าชุดเป็นยังไง

หรือว่าต้องไปรับบัตรคิวอะไรตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
การที่จะเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าของเราแล้วเนี่ยต้องมีสำเนาบัตรต้องมีบัตรประชาชนหนึ่งล่ะ
แล้วก็ต้องมีบัตรคิวที่รับมาจากจุดคัดกรอง
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีประชาชน
ก็สามารถเป็นใบขับขี่หรือพาสปอร์ตก็ได้
แบบเสื้อผ้าไซส์เสื้อผ้าเพศชายเพศหญิงอะไรอย่างนี้
เพียงพอต่อประชาชนที่มาบริการ
ตอนนี้ที่ขาดนะคะก็คือไซส์เนี่ยเราจะเป็นคลาสไซส์มาอยู่แล้ว
ทั้งการที่เราซื้อมาแล้วก็รับบริจาคมาด้วยคลาไซส์มา
แต่ว่าที่ขาดเลยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่
คือส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้เตรียมมาอยู่แล้ว ทั้งหญิงทั้งชายค่ะ
ก็พบว่ามีประชาชนมาใช้บริการมากกว่าที่ตั้งเป้าไว้นะคะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
วันนี้ผลการตอบรับของประชาชนที่มาถวายความอาลัยแด่ในหลวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงเวลาประมาณสองทุ่มประมาณ หกพันสองร้อย คน
แต่วันนี้ยอดจนถึงสองทุ่มคาดว่าน่าจะประมาณ แปดพัน
ประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจมาถึงเนี่ยก็เข้าคิวโดยอัตโนมัติ

แต่ปัญหาหนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนร่วมมือก็คือเรื่องของความสะอาด
อยากให้ช่วยกัน ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงในถังขยะที่เตรียมไว้ให้
ถามว่าเพียงพอไหมเนี่ยเนื่องจากว่าการให้บริการรถสุขาของกรทมก็มีเยอะ
แต่ประชาชนค่อนข้างมาที่นี่เยอะเพราะเนื่องจากว่าไม่ต้องเดินขึ้นบันได
คนก็นิยมมาใช้แล้วก็ทุกคนก็ เดินเข้ามาบอกว่าค่อนข้างจะสะอาดนะสุขภัณฑ์ก็ดี
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
และไม่สามารถเข้าไปถวายสการะพระบรมศพได้ทันในวันนี้นะคะ
ทางกองอำนวยการร่วมณท้องสนามหลวง

รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลเรื่องที่พัก
สำหรับผู้ที่ต้องการจะพักค้างคืนค่ะ
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ